เดี๋ยวมาดูภาพจากกล้องวงจรปิดนี้หน่อยค่ะ
คราวนี้เนี่ยนะคะเซียนพระเนี่ยลากคอ
คือดักทำร้ายหนุ่มโรงงานขาพิการ
เพราะคิดว่าอะไรรู้ไหมคิดว่าผู้ชายคนนี้
เอาแหวนพระไปขนาดชาวบ้านนะไปช่วยห้าม

ยังโดนเลยคุณตายังหงายหลังเลยถูกถีบไปด้วยนะฮะ

ครับ
โอ้โหดูสิคุณอีลุงตุงนังไปหมดเลยอะ
กางเกงขาสั้นลายนะก็คือเซียนพระนะ

แล้วก็เสื้อฟ้าเนี่ยคือคนพิการ
ส่วนคุณลุงที่โดนไปด้วยเนี่ยกางเกงยีนขาสั้น

แล้วดูจังหวะนี้คุณลุงก็ไปดันเข้าเหมือนกัน

คนที่เป็นเซียนพระเนี่ยเขาฉุดกระชากลากถู
คนที่เป็นชายพิการคือนายพลกรปั้นปัญญาอายุสี่สิบปีนะ

หนุ่มโรงงานล้มคว่ำกับพื้นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละ

เขาก็ห้ามคุณลุงก็โดนไปด้วยค่ะ

ว่านายพลกรขโมยแหวนพระของเซียนพระไป
ทีนี้ตัวชายพิการเขาก็ปฏิเสธสิ

คือเหมือนกับโดนกระทำอยู่ฝ่ายเดียวสู้ไม่ไหวอยู่แล้ว
เขาก็ไม่สู้เลยเขาก็อธิบายอย่างเดียวเลยนะฮะ

อันนี้เป็นวงจรปิดนะมันมีคลิปอีกคลิปหนึ่ง

ใช่ค่ะแล้วมันมีจังหวะด้วยที่
มีจังหวะที่เซียนพระค้นตัวชายพิการคนนี้
พอค้นว่ามีแหวนพระของเขาไหม
ปรากฏว่าหลังจากค้นปุ๊บไม่เจอแหวน

ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเลยค่ะ
ตอนเซียนพระเขาโวยวายนะ
ว่ามึงเอาแหวนพระไปหรือเปล่า
อันนี้จังหวะเตะหน้าเนี่ยนะคะ

ตรงจุดรอรถโดยสารที่ถนนเทพรัฐบางนาตราด
กิโลเมตรที่ สี่สิบสอง ที่ฉะเชิงเทราฝั่งขาเข้ากรุงเทพเนี่ยนะคะ
ตัวคนที่โดนทำร้ายชายพิการนายพลกร
เขาบอกว่าเมื่อวานผมไปดูแหวนพระ

แต่ผมก็คืนให้เขาแล้วผมไม่ได้ไปขโมยของเขาเลยนะ
แต่เนี่ยผมมาโดนทำร้าย
ผมขอดูแหวนตรงนั้นเขาแต่เขาก็คืนเขาไปตอนที่ ดู
อ่า แหวนอะไรอะ
แหวนพระหลวงพ่ออะไร มันเป็นแหวน
แต่คืนเขาไปแล้ว ครับก็ดูแล้วก็คืนไปเลย
แล้วเขาบอกอะไรไหมตอนที่เขาต่อย

พูดแค่นี้ครับผมก็ใส่ปักปักปักปัก

พลากรเขายืนยันว่าเขาไม่ได้เอาแหวนพระของเซียนพระไปเลย
แล้วดูที่คอสิอันนี้คือรอยแบบรอยขวนรอยถูกทำร้ายนะคะ
นี่เรานั่งสัมภาษณ์นั่งคุยกันอยู่ที่โรงพักนะ

เจ็บขนาดนี้นะฮะ เออแล้วเขาก็เล่าให้ฟังด้วยนะก่อนที่เซียนพระจะมาทำร้ายผมอะ
คือเขามีทำร้ายชาวบ้านไปอีกคนนึงอันนี้ชาวบ้านก็เล่าให้ฟังนะ
แต่ว่าโชคดีผู้ชายคนที่โดนเซียนพระทำร้ายคนก่อนหน้าชายพิการ

ทีนี้ตำรวจก็เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดแล้ว
เห็นภาพจากที่คนถ่ายคลิปในมือถือแล้วด้วย
เดี๋ยวตำรวจต้องไปตามตัวเซียนพระคนนี้ค่ะมาดำเนินคดีต่อไปนะคะ
สงสารคุณลุงด้วยนะที่คุณลุงล้มไปแบบหงายหลังก็คงเจ็บนะฮะ
แล้วไม่รู้อาการเป็นยังไงบ้างนะครับ